บอกว่าเจ้าของสามารถปลูกองุ่นได้
ออกมางามมากเลยครับ

โหเขียวเลยเป็นพวงเลยเขียวเป็นพวง

เขาบอกว่าเขียวชะอุ่มไปทั่วทั้งโรงเรือนเลยนะครับ
นี่คือโรงเรือนเกษตรกรที่เขาทำอาชีพเป็นหลักแล้ว เรียกได้ว่าไม่ต้องไปทำอาชีพเดิมให้เสียเวลาแล้วละมั
อย่างนี้ละกันยังไงก็ต้องเป็นอยู่ก็คือเป็นตำรวจนั่นแหละครับ นี่ฮะนี่คือพันตำรวจโทไพฑูรย์สิริพยัคฆ์ อ๋อดี
ท่านเป็นตำรวจนะเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ท่านเนี่ยก็ใช้เวลาว่างจากงานนั่นแหละ
มาปลูกผักไฮโดรโปนิกแล้วก็ปลูกอังุ่นไปด้วย
พื้นที่ตรงนี้ใช้พื้นที่เพียงแค่สองไร่นะ

แล้วตัวท่านยังบอกอีกว่าตัวเองชอบการปลูกมาก

ก็ใช้เวลาว่างมาเป็นเกษตรกรแบบนี้
เอาจริงปลูกทิ้งเอาไว้เนี่ยตอนแรกน่ะ

แล้วเนี่ยคือร้านปิ้งย่างชาบูของลูกสาว
เขาก็เลยคิดว่าไหนก็ไหนย้ายมาอยู่แถวบ้านมาอยู่แถวนี้
ก็เลยปลูกผักไปด้วยแล้วจะได้อยู่กับลูกสาวด้วยไง
แล้วระบบการปลูกผักของเขาเนี่ยนะเป็นระบบไฮโดโปรนิก

เขาบอกว่ามีการดัดแปลงเอากล่องโฟมที่ใส่อาหารทะเลน่ะ

แล้วก็นำถุงดำเนี่ยนะมาหุ้มกล่องโฟมเอาไว้อีกที

จากนั้นเขาจะเจาะฝากล่องให้เป็นรูและนำผักมาปลูกโดยใช้
ผักขึ้นช่ายบ้างผักบุ้งจีนบ้างผักสลัดบ้าง
พวกนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียว

แล้วดูน่ากินเนอะผักเขียวมากเลย

แต่ปลูกจริงจังคือองุ่น

แล้วก็ทดลองปลูกอีกหลายสายพันธุ์เลยแหละ

พอองุ่นมันออกลูกออกพวงมาก็สามารถถ่ายรูป

เขาบอกว่าด้านนอกโรงเรียนของเขายังปลูกฝรั่งไส้แดงด้วย

แล้วก็ทิ้งท้ายอีกว่าเรื่องของการทดลองปลูกเนี่ยก็เพื่อให้รู้

เพื่อให้เป็นการปลูกที่จริงจังกว่านี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มต้นที่อะไรรู้ไหม

พอเริ่มมีความชอบเข้ามา

ที่ปลูกมามันก็ได้ผลผลิตดีแบบนี้แหละครับ ชอบนะเป็นตำรวจไหม

คุณแจ๋วนะวันนี้ได้นอนเยอะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีผักมากมายหลายชนิดด้วยนะคะ
ก็คุณผู้ชมชอบผักอะไรก็ไลน์มาคุยกันได้
หรือคอมเมนต์มาคุยกันในเฟซได้เหมือนกันนะ